นี่ครับ คุณยาย นี่ครับ คุณยายพิการทางสายตานะครับ
นี่คุณยายเก่งมากเลยครับ นี่นะครับ นี่ผมมาสั่งกาแฟคุณยายนะครับ สายตามองไม่เห็นสองข้าง
นี่ครับ นี่คุณยายชื่ออะไรนะครับ คุณยายกำไรนะครับ กำไร
นี่แล้วก็คุณตาก็คุณตาก็ นี่คุณตาบุญธรรมนะครับ บุญธรรมโลโต
คุณตาขาเป็นอะไรครับเนี่ย ไปไปโบโลฉีดยาเข้าเส้น ฉีดยา อ๋อ โอ้ นี่ นี่คุณตากับคุณยายขายขายเครื่องดื่มอยู่ตรงสระน้ำพุกลางอยู่ทุกวันไหมครับยาย จ้า
อืม นี่นะครับ อยู่คุณยายอยู่ตรงสระน้ำผู้กลางนะอยู่คุณยายเก่งมากเลยครับ
คุณยายสายตาไม่ดีนะ นี่ คุณแต่ นี่ครับแต่ คุณยายสู้ชีวิตมากครับแต่ ตามองไม่เห็น

นี่แล้วก็คุณตาก็คุณตาก็ นี่คุณตาบุญธรรมนะครับ คุณตาขาเป็นอะไรครับเนี่ย บุญธรรมโลโต

คุณตาก็ขาเป็นปอลิโอขาลีบนะ
คุณยายขายอยู่ตรงนี้ทุกวันนะครับ จ้ะ
ตาอันนี้อะ ตาไม่ต้องทอนนะ

ครับ นี่นะครับใคร มาอุดหนุนคุณตากับคุณยายได้นะครับ ถ้าใครมาใครแวะผ่านมาที่นี่นะ จับ
คุณตากับคุณยายเก่งมากเลย